พ่อเนี่ยปืนลั่นใส่ลูกนะครับ
เพราะลูกจะมาเอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ

ปรากฏว่าปืนลั่นลูกชายเสียชีวิต
เข้าตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุในตำบลหนองทงอำเภอป่าบอน
พบร่างของนายปฐมพงศ์เล็กพุ่มอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

สภาพถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสาม
เข้าที่บริเวณหน้าอกซ้ายหนึ่งนัดนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือ
นายคนนองเล็กพุ่มอายุห้าสิบสองปี
ผู้เป็นพ่อนะครับแล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
โดยได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในเวลาต่อมา
แล้วก็สารภาพว่าก่อนเกิดเหตุนั้น
นายปฐมพงศ์ลูกชายได้มาขอเงินนางประพิษผู้เป็นแม่
ขอสองร้อยบาทและแม่ก็ให้ไปด้วยนะ
แต่นายปฐมพงศ์ลูกชายบอกว่าเงินไม่พอ
ก็เลยเข้าไปรื้อค้นของในห้องนอน
ก็ไปรื้อค้นในกระเป๋ากางเกงของผู้เป็นพ่อนะครับที่

แล้วก็ใกล้กับกางเกงของผู้เป็นพ่อที่วางอยู่
คือมันมีปืนซึ่งเป็นของพ่อวางคู่กันด้วย
ปรากฏว่าลูกชายก็หยิบอาวุธปืนที่วางอยู่นั้นไปด้วยนะครับ
ผู้เป็นพ่อเห็นก็เลยถามลูกชายว่าจะเอาปืนไปไหน
เพราะความกังวลว่าลูกชายอาจจะนำปืนไปก่อเหตุไม่ดี
เพราะว่าลูกชายติดยาเสพติดอย่างรุนแรง

ผู้เป็นพ่อก็เลยเข้าไปหวังจะแย่งปืนจากลูกชาย
ในช่วงชุลมุนอยู่นั้นนะครับปืนได้ลั่นขึ้นหนึ่งนัด
กระสุนก็ถูกที่หน้าอกของลูกชายจนล้มลงและเสียชีวิตทันที
เหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความตกใจ
แล้วก็สร้างความเสียใจให้แก่ผู้เป็นพ่อและแม่ด้วยนะครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตส่งดำเนินคดีตัวผู้เป็นพ่อต่อไปนะครับ